เลยดีกว่ากันยายนนี้เงินจะเข้ากระเป๋าคุณ
คนละครึ่ง คนละครึ่งเฟสห้ามาอีกแล้วครับ ใช่ค่ะ
ให้คนละไม่เกินแปดร้อยบาทหนึ่งกันยายนตังเริ่มเข้ากระเป๋า
มีรายงานว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านเป็นประธานแน่นอนล่ะคอรมอนะครับ
โดยจะจ่ายเงินให้กับท่านไม่เกินคนละแปดร้อยบาทครับ
กำหนดจำนวนประชาชนผู้ได้รับสิทธิ ยี่สิบหกล้านห้าแสนคน
ได้รับเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปเรื่อยไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีระบุว่ายังมีมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพ
เป็นการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครไม่มีแอป
ไม่มีแอปเป๋าตังค์ไม่มีสมาร์ทโฟนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ให้สองร้อยบาทต่อเดือนครับนะฮะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้า
มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก
ถ้าเราจำกันได้โครงการคนละครึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล
ต้องยอมรับว่าเป็นโครงการที่ดีประชาชนชอบอันนี้ต้องบอกกันตรง
ประชาชนสะท้อนมาชอบจริงนะฮะ
เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ
เริ่มโครงการมาตั้งแต่ตุลาคมปี
โน่นจำได้ไหมคนละครึ่งเฟสหนึ่งนะครับ
ขณะนั้นมีวงเงินอยู่นะฮะให้ใช้แต่ละคน สามพัน บาทใช่ไหม

เฟสสองมานะครับเป็น สามพันห้าร้อย
ในเฟสสามแล้วก็เฟสสี่ปรับลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อย
ล่าสุดเฟสห้านี่ท่านเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ

ก็เดี๋ยวรอนะคะ ครับ